คืออะไรคะพี่บอล ตีนครับเจ๊

โอ้โห แล้วคาจมูกเลยฟ้า
นี่คือวัตถุดิบการทำแกงเขียวหวานค่ะคุณนุ้ยคุณเจมส์
อันนี้นะคุณนุ้ยต้องเปิดตาเปิดใจดูให้ดี

ค่ะ ฮะ ตีนไก่ครึ่งกิโลกรัมถามว่ารา
มันยังไม่ได้ทำไงอาจจะมีกลิ่นคาวหน่อย
แต่มันฝังติดจมูกเลยนะ

ถ้าจะเฉาะตรงนี้ใช้ฟันนครขูดได้

พี่พูดอีกแล้ว โทษค่ะ
ของผมชื่ออาจจะยาวสักหน่อย

ถ้าเป็นคนขายของจะต้องรู้ว่า

มะเขือกับปากอันไหนเปราะกว่า เออเฮ้ย

ราคาของผมถูกกว่าครับ ตีน ไก่ อันนี้ ถูก สุดนี่ถูก
ราคายังไงไม่รู้ อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกสุด

นี่คือคำถามข้อที่สองของคุณนุ้ยและคุณเจมส์ค่ะ

ของทั้งสามแบบนี้วัตถุดิบในการทำแกงเขียวหวาน
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ไปล้างมือก่อนเลยอะพี่บอลน่ะ
คุณนุ้ยที่ร้านขายแกงเขียวหวานไหมมีแกงเขียวหวานไหม

เสร็จใส่ใส่ตีนไหมเอาใส่ขาไก่ไหม

ณตอนนี้ในทิศทางของการเดาคุณว่ามะเขือเปราะราคาถูกที่สุดเพราะว่าอะไรคะ มัน
มันมันมีตลอดมันออกง่

ขาไก่นี่มันไม่มีตลอดแล้วแต่ฤดูการบางฤดูการก็มีขาบางฤดูการก็ไม่มีขา

ถามก่อนว่าคุณจะตอบเลยไหมว่ามะเขือป่อเป็นของที่ถูกที่สุด

เราตั้งต้นกันที่สามสิบห้าบาทนะคะคุณผู้ชม
และเป๊กจะเฉลยมะพร้าวแก่สองลูกต้องแพงกว่าสามสิบห้าบาท
ถ้าถูกกว่าเกมจบเลยตัวช่วยยังไม่ได้ใช้นะคะ
แพงกว่าค่ะมะพร้าวแก่สองลูกที่คุณเจมส์และคุณนุ้ยไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่

เอาล่ะชีวิตคุณแขวนไว้กับตีนไก่
ตีนไก่ครึ่งกิโลกรัมต้องแพงกว่าสามสิบห้าบาทค่ะคุณนุ้ยคุณเจมส์
ถ้าตีนไก่ครึ่งกิโลกรัมราคาถูกกว่าสามสิบห้าบาท

และราคาตีนไก่ครึ่งกิโลกรัมที่คุณนุ้ยคุณเจมไม่ได้เลือก

แพงกว่า
อยู่ที่
ผ่านมาได้ค่ะ
มะเขือป่อเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ
คุณเก่งมากให้กอดกันทีหนึ่งดีใจไหมดีใจไหม
กอดกอดกันทีนึงกอด กันทีนึง เอออยู่นี่ นี่ รักกันใช่ไหมอยู่นี่ ทำไมอะ

ตอนนี้สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท
ดีแล้วล่ะที่รักกันเพราะว่าข้อต่อไปนี้นะคะ

ตัวช่วยยังอยู่สองตัวช่วยเลยค่ะ
ข้อต่อไปคุณเจมส์คุณนุ้ยตั้งสมาธิตั้งสติให้ดี
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เอาล่ะเนี่ยคัดเลือกคำถามมาให้เข้าทางตลอด
เข้าทางตลอดเมื่อกี้ก็แกงเขียวหวานอันแรกก็กล้วย
ส่วนอันนี้เป็นผักโครงการหลวง
อันแรกค่ะคือมะเขือเทศเชอรี่แดง
อันที่สองค่ะแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่ารสชาติดีค่ะ
สามารถผัดได้หรือว่ารับประทานดิบได้ค่ะ

นี่ค่ะชื่อเขาถ้าจะเรียกให้ไม่รู้จักก็คือซาโยเต้
แต่ถ้าจะเรียกให้รู้จักคือฟักแมว
ถามเลยค่ะว่าผักทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
อ้าวมาอะไรถูกสุด
มะเขือเทศนี่ไม่ถูกเคยซื้อกิน

คุณเจมส์คุณคิดว่าอะไรถูกสุด

เสียงแตกจุดจบของคุณจะไปอยู่ที่ไหน
ตอนนี้คุณตัดใจแล้วนะละทิ้งความเป็นมะเขือเทศ
โอเคและคุณมีใจให้กับแตงกวาและฟักแมว
จุดจบอยู่ตรงไหนจุดจบจะอยู่ที่ตัวช่วยหรือว่าจะดิวกันได้ลงตัวณตอน

เนื้อไป เอาละค่ะคุณผู้ชม
คุณเจมส์และคุณนุ้ยใช้ตัวช่วยแล้วสามารถตอบได้สองครั้ง
และคุณจะตอบว่า อะไรบ้าง แตงกวาญี่ปุ่น
แตงกวาญี่ปุ่นและ และ โอเคงั้นเป๊กจะ แตงกวาญี่ปุ่น และฟักแมว
อันที่สามค่ะฟักแมวที่คุณเลือกในการใช้ตัวช่วยตอบได้สองครั้งฟักแมวหรือว่าซาโยเต้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบบาท และอีกแบบหนึ่งค่ะผักจากโค

ที่คุณใช้ตัวช่วยเลือกตอบได้สองครั้ง

และมะเขือเทศที่คุณนุ้ยและคุณเจมไม่ได้เลือก

และราคาของมะเขือเทศเชอรี่แดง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

พัน บาท คุณนุ้ยคุณเจมส์สามัคคีกันไว้ค่ะ
ก้าวไปด้วยกันนะคะเพราะว่าข้อต่อไป
จำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปคำถามก็เหมือนเดิมเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและ

เออ จัดอยู่คนเดียวแหละ

และขยันสั่งเหลือเกินขายก็ ไม่หมด สั่ง ทุกวัน เฮ้ยไปช่วยหน่อย สิคุณยาย
สั่งอยู่ได้ คุณยาย เคี้ยวอะไรมา จ๊ะคุณ ยาย ไหวไหมคะ ยาย ยายไหวไหมคะสากหนักไหมคะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกสาก ดีลูก สากเนี่ยลูก ทำไม อ๋อ เอ๊ะทำไมคุณยายเหมือนเกลียดเด็กผู้หญิงเนาะ ไม่หนัก

หนักหนักมานี่เราเออ
ดีครับยาย นี่ ได้ได้ได้คุณยายโอ้ สวัสดี จ้ะยายขอวางเลยลูก นี่
คุณยายขายส้มตำลงทุนนะมีอยู่แค่นี้เอง

ยายเคี้ยวอะไรในปากเขาเนี่ย เคี้ยวลิ้นลูก ลิ้นอร่อยลูก อืม อร่อยจริงเหรอ เอ้าแบ่ง
ให้พี่เบิร์ดกินบ้างดิยาย มี
ดีแล้ว คุณยายครับ เอ้า ว่าไงลูก
คุณยายเป็นอะไรเนี่ย เป็นคนแก่ลูก